ต่อกันที่อีกหนึ่งเรื่องราวของชาวประมงกันบ้างคุณผู้ชม

บางทีมันก็ส่งผลดีต่อชาวประมงให้เขาไปใดหมึกไปจับหมึก
สร้างรายได้ดีทีเดียวค่ะ
ช่วงนี้เนี่ยกระแสน้ำกระแสลมเป็นใจนะ
ชาวประมงก็เลยนำเรือออกไปทำประมง
แต่ละลำที่เห็นเนี่ยนะคุณผู้ชมแต่ละลำที่เห็นเนี่ย
สามารถที่จะจับหมึกมาได้กว่า ห้าสิบถึงร้อย กิโลกรัมทีเดียว เยอะนะ
เขาเรียกใดมึกใดมึกไปใดหมึก
เยอะขนาดนี้แต่ก็ยังถือว่าไม่มากเหมือนเมื่อก่อน
เพราะว่าตอนนี้ทรัพยากรทางทะเลมันลดน้อยลงแล้วไง
แต่ชาวบ้านก็บอกว่าดีกว่าไม่ได้อะไรครับ
ชาวประมงท่านหนึ่งนะคะก็คือนายถนอมมานะ
บอกว่าหมึกที่จับได้ส่วนใหญ่เป็นหมึก กะตอย แล้วก็หมึก กล้วยก็ต้องล้างด้วยน้ำทะเลใช่ไหมพี่
ก็เอานำมาแปรรูปเป็นหมึกตากแห้งเพราะว่าได้ราคาดีกว่า
ชาวบ้านเขาก็จะเอาหมึกมาผ่ามาล่างให้สะอาด
แล้วก็เอาไปตากแดดให้แห้ง
ส่วนราคาหมึกก็ขึ้นอยู่กับขนาดราคาอย่างเช่นขนาดสัก สองถึงห้า นิ้ว
ราคาก็ประมาณ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย บาท ยิ่งตัวใหญ่ยิ่งได้ราคานะ
แน่นอนล่ะพวกตัวใหญ่ก็จะไปอยู่ชั้นสองชั้น๓

ค่ะตัวใหญ่นะก็อุดหนุนกันไปได้
ถือว่าเนี่ยเป็นวิถีชีวิตของชาวเกษตรชาวประมง
กว่าเขาจะได้ผลิตภัณฑ์ผลิตผลมาไม่ว่าจะเป็นพืชผักหรือจะเป็นสัตว์แบบนี้
ใช้เวลาแล้วก็ลำบากมากเลย
เพราะฉะนั้นพวกเราเนี่ยคนที่ไม่ได้ลงแรงเองเวลาไปซื้ออะไร

เป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวเกษตรกรและชาวประมงทุกคน
เห็นแบบนี้แล้วอยากจะสั่งมาสักตัวนะ
หมึกปิ้งใช่ไหมหมึกบดอะหมุน